Mimi.
เจดี้
มีมิลลี่

Yeah. Mimi.
Huh, huh, huh.
Big Melly.

พร้อมแล้วเนาะโอเค ค่ะ ก็
พยายามแบบว่าไม่ไม่เครียดพยายามแบบ

ก็อย่างที่เคยเรียนให้ทราบแล้วว่าปีนี้
แบบว่า partner เราค่อนข้างเยอะแล้วก็

ที่แล้วมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ทุกๆฝ่ายก็ทำการบ้านกันอย่างแบบเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะ
คือทุกคนก็อยากให้ชมแบบว่าเบาใจแล้วก็ชิลที่สุด
เพราะว่าแบบสุขภาพจิตมันสำคัญเลย

แต่ว่าปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะแบบว่าเป็นแม่ชี
มีใครเตรียมอะไรยังไงให้ไหมคะเรื่อง
ยังดูเองเหมือนเดิม ก็จริง ๆก็ อย่างที่อย่างที่แจ้งให้ทราบอะค่ะก็คือว่า
อย่างทาง L'Oreal Thailand แล้วก็ร่วม

เรื่องเรื่องหน้าเรื่องผมอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วง
มากยิ่งขึ้นปีที่แล้วก็ช่วยปีนี้ก็ช่วยอะไร
ก็เหมือนก็เหลือหน้าที่แบบช่วยตัดสินใจตอนท้ายๆอะไรอย่าง
ที่ที่เราต้องตัดสินใจแค่นั้นเอง
แต่ว่าแบบว่าความวุ่นวายข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เขาก็พยายามแบบว่าไม่ไม่
ได้แบบบอกเรามากอะไรอย่างเงี้ย มีน้องมาแล้วแบบไปใช้ชีวิตที่นู่นมันจะต้องลำบากขึ้นไหมพี่เปลี่ยนอะไรเยอะไหมครับ
จริงมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ
เพราะว่าคือมาตรฐานตรงนั้นมันแบบคือมันไม่ใช่แค่เรา
หรือว่าเป็นคนระดับโลกอะไรอย่างนี้ที่แบบมาอยู่รวมกันตรงนั้น
แต่ว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบว่าบางทีมันก็อาจจะมี
อะไรที่แบบว่าเออแบบ pressure บ้างในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของจิตใจเรามากกว่าที่เราต้องต้องทำให้แบบว่าชิลที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เออต้องเดินทั้งหมดสี่วันค่ะ เท่า
ปีที่แล้ว เออชมยังไม่ชมยังไม่แน่ใจนะคะว่าว่าจะสี่วันติด
หรือว่าจะเว้นวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชุดที่ทางนู้นเตรียมให้หมดเลยใช่ไหม เราเห็น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเผื่อรูดซิปไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ที่ต้องเดินทางก่อนส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าเรื่องชุดเป็นประเด็นสำคัญเลย
เพราะว่าก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าแบบการแบบว่าปรับให้เข้ากับตัวเราอะไรอย่างนี้

คือจริงชมค่อนข้างเปิดกว้างนะชมเป็นคนแบบว่าค่อนข้างเปิดมาก
อย่างแบรนด์ใหม่หรือว่าเป็นดีไซเนอร์หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยชมก็คือถ้าโดนแล้วก็ถ้าใช่อะไรอย่างเงี้ย
ชมก็พร้อมที่จะลองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่า เจ้าเก่าที่เรามีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มี
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นชมว่า มันจะขึ้นอยู่กับตอนที่เรา fitting นี่แหละว่ารูดซิปขึ้นหรือเปล่า
คือปีนี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าก็อย่างที่แจ้งให้ทราบมันก็อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราก็อาจจะต้องแบบว่า อะไรบางอย่างที่เรา อยากทำมาจากปีก่อนอะไรอย่างนี้ปีนี้ก็อาจจะยังทำไม่ได้
ลักษณะบางบางชุดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้รอให้แบบว่ากลับมา firm อีกทีนึง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มีน้องด้วยมันมันตื่นเต้นขึ้นไหมครับ
เออชมว่าตื่นเต้นขึ้นไหมคือมันคานส์มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นทุกๆปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือเรื่องคือแต่ละวันที่นู่นแบบมันมันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่าเรียกว่ารับมืออะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นห่วงสภาพจิตใจตัวเองมากกว่า
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเครียดหรือถ้าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะดึงทุกอย่าง มันจะดึง energy ทุกอย่างเราลง เพราะฉะนั้นก็ต้องอารมณ์ดี
ไม่ค่อยกวนไหมก็ก็คือจริงๆชมว่าเขาก็เป็นธรรมชาติของเขาอะนะคะ ก็จะคุกคักคุกคักทั้งวัน
กับน้องไหมคะ มีบอกน้อง ไม่แพ้แล้ว
ไม่แพ้แล้วอะค่ะแต่ว่าคือ
เราก็จะกลัวพวกเหนื่อยง่ายพวกอะไรอย่างนี้มากกว่า
อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดึงพลังเราไปเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เราก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชมก็ดูแลเรื่องการพักผ่อนอะไร
คือนอนเต็มที่แล้วก็ออกกำลังกายแบบเรียกว่าพอประมาณให้เราฟิตอะไรอย่างนี้
ก็มีบ้างก็มีพกอาหารไปบ้างเพราะว่า
เพราะว่าหิวคนท้องหิวบ่อยก็คือทานได้ไม่เยอะแต่ว่าจะแบบหิวบ่อยอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าแบบหิว
กว่าแกจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็โทรจิตเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่น็อตไปนี่คือจะไปดูแลใกล้
จริงคงไม่ได้ก้าวไก่เรื่องงานมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

โอเค

โอเค ใครใคร ได้ไหมหรือต้องปรับอะไรไหม

ไปกล้อง
อ่าโอเคค่ะ ต่อ

ติไม่ได้ยุ่งเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้มากอยู่แล้ว
แต่คิดว่าเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจมากกว่าอะไรอย่างนี้

เราเห็นสามีเราอะไรอย่างเงี้ยเนอะ

เราจะตามไปแบบว่าตามพรมแดงอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะหรือว่าแค่อยู่ที่โรงแรมอย่างเดียว ชม

กับพรมแดงมันต่างกันแบบ

แล้วก็ช่วงเวลาเดินพรมจริงมัน

คงให้ทีมงานคนอื่นที่

เช่นคนที่ต้องทำหน้าที่ไลฟ์
หรือว่าต้องทำแบบอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าตรง

เดินเสร็จปุ๊บหมุนรถกลับมาครึ่งชั่วโมง

มีเป็นห่วงเราเป็นพิเศษไหมครับพี่น็อตเป็นห่วงบอกอะไรเราไว้
เขาก็ก็มี

แต่ว่าแกก็รู้ว่าชมแบบ

เพราะฉะนั้นแบบว่าชมก็คือชมก็

อ่านเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเคร่งกว่าเขาเยอะ

สำคัญที่สุดเลยสำหรับชมว่านะสำหรับคุณแม่นะ

เกินขอบเขตอะไรของคนท้อง

ก็ไม่ได้มีว่าห้ามกินนู่นกินนี่หรือต้องกินอันนั้นกินอันนี้

ให้คำแนะนำแบบกว้างมาก

ส้นสูงเนี่ยจริงไม่ได้มีผลกับทารกในครรภ์นะคะ

ซึ่งเราก็ด้วยอาชีพเราเราก็คุ้นเคยกับส้นสูงอยู่แล้วนะคะ

กลัวเรื่องไงเพราะว่าคนท้องเขารับน้ำหนักเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ประเภทแบบใส่ส้นสูงเดินห้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงหลังมานี้แบบ
คงต้องใส่อะค่ะคงต้องใส่
ใช่ค่ะ ช่วงหลังวันนี้ออกกำลังกายเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเตรียมร่างกายด้วยป่ะคะ?

คือเราเหนื่อยยากไม่เหนื่อยง่าย

แล้วก็เวลาได้ยืดเส้นยืดสาย

เกร็งหรือว่าอาการยึด
หยุดอะไรอย่างเงี้ยบางทีช่วงลำตัว

การออกกำลังกายแล้วก็การ stretch อะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยให้สบายตัวนอนหลับสบาย
แล้วออกกำลังกายช่วงนี้นี่คือเป็น

คนที่ตั้งคันด้วยหรือเปล่าครับ

คือถ้าคุณไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วอยากจะมาเปรี้ยวตอนตอนคุณท้องอะไรเงี้ย

แต่ว่าถ้าทำมาโดยตลอดแล้ว

บางตำราบอกว่าทำได้ถึง

หรือว่าไปปั่นจักรยานอัลดอร์อย่างเงี้ยก็คือมันสุ่มเสี่ยงต่อการตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้วก็เรียกว่าอะไรอะ
คุ้นเคยกับการ train คนแบบเราอะไรเงี้ยเออเขาก็จะก็จะดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ครบรอบสองปีหน่อยเร็ว หวานเลยเห็นรูปทั้งลง อันนี้ตั้งใจปล่อย

ชอบถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปกติก็คือ

แล้วที่พอดีว่าวันนั้นมันแบบมันพอดีเป๊ะเลย
คือแกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วชมออกกำลังกายเสร็จแล้วก็
แล้วก็กลับมาแล้วก็เจอพอดี
ก็เลยอ้าวอยู่พอดีเลยถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างนี้

ถ่ายสวยดี มีแบบช็อตหวานไหมคะดินเนอร์
จริง วันที่สิบก็คือคุณดอสก็ชวนเหมือนกันนะคะ

คือชมแบบก่อนบินชมยุ่งอะยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งแบบ ซอยผมทำเล็บแบบนวดหน้าขัดตัวอะไรอย่างนี้มันทุกอย่างก่อนเดินทาง

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่คานแล้วกัน

มีมิลลิ
J D, J D, Mimi, Mimi. Yeah. ดูไทยรัฐที